มีอีกคลิปหนึ่งมีอีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งประสบเหตุเช่นเดียวกัน
แล้วก็ต้องบอกว่าฟังเรื่องราวของท่านนี้แล้วเนี่ย
คือเป็นผู้รอดชีวิตที่ต้องบอกว่าอยู่ใกล้มากเลยกับผู้ก่อเหตุนะคุณกาย
ท่านนี้เล่าให้เราฟังนะคะบอกว่าคือเขาเนี่ยนะคะไปที่ห้างเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำคือเข้าไปสองคนกับแฟนค่ะ
แล้วซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาเลือกที่จะออกมา
เพราะว่าห้องที่เขาเข้าไปซ่อนเนี่ยคือห้องที่ผู้ก่อเหตุเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
เขาเห็นของของผู้ก่อเหตุอยู่ในนั้นค่ะก็กลัวว่าเดี๋ยวจะกลับมา
แล้วมาย้อนมาเจอกันนะคะสุดท้ายเนี่ยรอดมาได้
แต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยคือเหตุการณ์ร้ายมันเกิดขึ้นตรงหน้าเขา
ใกล้มากจริงใกล้นี่คือใกล้ประมาณแบบสักสองสามเมตรนะฮะในข่าวบอกใช่ไหม
คือเอาอย่างนี้เข้าห้องน้ำห้องเดียวกันเขาบอกเขาอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
ก็คืออยู่ในโถปัสสาวะชายด้านในสุด นะคะตรงชั้นเอ็มนี่แหละ
ห่างจากผู้ก่อเหตุสองสามเมตรเท่านั้นเองแล้วเขาเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ออกมาจากห้องซ่วมก็คือตอนที่เขาเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไง
แล้วก็ออกมาคือเดินออกมาจากประตูห้องน้ำแล้วก็เล็งปืนยิงใส่แม่บ้าน
ตอนนั้นเสียงปืนดังหนึ่งครั้งเขาเห็นควันเขม่าวปืนฟุ้งกระจายออกมา
แต่เขาบอกเนี่ยแล้วเขาก็เข้ามาซ่อนในห้องนี้ นะคะแล้วเขาก็เจอสิ่งนี้
คือเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุตอนที่ตอนที่ยิงไปครั้งแรกเนี่ยไม่ได้หันมามองทางเขา
เขาเห็นด้านข้างแต่ดูลักษณะการเล็งปืนแล้วเขาบอกว่ามันเหมือนมีความ
มีความชำนาญในการยิงพอสมควรหลังจากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกเป็นนัดที่สอง
ตอนนั้นคนเริ่มกรีดร้องกันแล้วแตกตื่นกันแล้ววิ่งหนีหาจุดซ่อนตัว
เขาเองเห็นผู้ก่อเหตุเปิดประตูเดินออกจากห้องน้ำชายไป
แล้วก็หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังเป็นระยะระยะต่อกัน
นับนับแล้วเนี่ยประมาณห้าหกนัดก็เลยต้องหาจุดซ่อนตัวค่ะคุณกาย
แล้วเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยก็เนี่ยก็เข้าไปห้องนี้
ก็เจอของของผู้ก่อเหตุเหมือนกับทิ้งเอาไว้เป็นกระเป๋า
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะก็กลัวว่าจะย้อนกลับมาอีก
ก็เลยเดินออกมาก็เห็นแม่บ้านที่ถูกยิง
เห็นหญิงชาวจีนที่ถูกยิงจำได้ว่าหญิงชาวจีนที่เสียชีวิต
คือคนที่ต่อแถวคนสุดท้ายที่จะเข้าห้องน้ำอะค่ะนะคะ
แล้วก็มีคนหลบอยู่ในนั้นสี่คนด้วยกัน
เอาไปฟังเขาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เขาได้เผชิญมาหน่อยค่ะ
ผมมองไม่ถนัดเพราะผมผมบอกว่ามันยืนห่างกันก็จริงแต่ว่า มันก็ไม่ได้ห่างกันมากแต่ว่าคือเราไม่ได้แบบ คือไม่ไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีการยิงกันเกิดขึ้นในห้างนะครับ
คนที่หายใจรวยรินคือคือคนไหนเพราะผมอยู่ในห้องน้ำผมออกไม่ ไม่ได้ออกไปครับ

ท้ายแล้วตอนที่ผมออกไปตอนที่มีกู้ภัยมาช่วยเนี่ยก็จะเห็นพนักงานแม่บ้านเนี่ยถูกเคลื่อนย้ายไปแล้ว
แต่ว่าศพของชาวจีนอยู่ตรงห้องน้ำหน้าห้องน้ำที่ผมอยู่เลย
ก็คือนอนนอนยาวอยู่ น่าจะเสียชีวิตแล้วเพราะว่าไม่ได้มีการถูกถูกช่วยเหลือ ค่ะเนี่ยค่ะข้าง
ก็คือคุณก้อยก็ไปด้วยกันในวันนั้นนะคุณก้อยเนี่ยอยู่ห้องน้ำหญิง
ก็รออยู่ตรงทางออกห้องน้ำเธอก็เล่าบอกว่าตกใจที่ได้ยินเสียงปืนดังต่อเนื่อง
มีเสียงคนกรีดร้องตอนนั้นก็อลละหมานมากเลยก็หลบอยู่หลังเสา
คุณก้อยบอกว่าเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ ไล่ตามวัยรุ่นชายประมาณ สี่ห้า คน
แล้วก็หยุดยืนแล้วก็มองไปรอบเธอเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าใจเต้นตุ้มต่อม
คืออยู่ใกล้กันไม่กี่เมตรเท่านั้นเองมีแค่เสากั้น
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือเธอบอกโชคดีที่ผู้ก่อเหตุวิ่งไปทางอื่น
ตั้งสติได้ปุ๊บก็เลยโทรหาคุณน็อตว่าปลอดภัยดีหรือเปล่า
แล้วก็พากันไปหลบในที่ปลอดภัย
สุดท้ายก็เนี่ยค่ะก็มาเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้น

ถือว่าเผชิญแบบในเหตุการณ์ที่ระยะประชิดจริง
ใช่ คืออยู่ในห้องน้ำเดียวกันกับคนที่ก่อเหตุ นะคะ
ตอนที่จะไปซ่อนก็ไปเจอของที่
คนที่ยิงเอากระเป๋าไปทิ้งไว้อีกใช่ไหมฮะ